เอาแรกคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมคุณวรพรดูคลิปนี้ดีนะ
แล้วช่วยผมคิดหน่อย ว่าคุณลุงท่านเนี่ย
ท่านทำแบบนี้จนชินหรือว่าเกิดอุบัติเหตุจากความประมาทเลินเล่อ
หรือว่ารถมันผิดปกติ
คุณผู้ชมว่ายังไงครับคุณวรพรว่ายังไงฮะ
คุณลุงออกมาไม่ดูทางขวาเลย โอ้โหล้อหลังของตัวพ่วงทับครับ
คุณผู้ชมฮะเสียชีวิตเลยครับเนี่ยครับผมถึงบอกว่า
บางคนบอกว่าดูลักษณะแล้วเหมือนเบรกหรืออะไรผิดปกติหรือเปล่า

ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาไปที่เกิดเหตุหน้าร้านซ่อมรถแห่งหนึ่งนะครับ
บริเวณแยกไฟแดงบางพระก่อนขึ้นสะพานมุ่งหน้าเข้าเมืองฉะเชิงเทราครับ
ในที่เกิดเหตุไปพบศพลุงสุวิทย์ทัศน์หวาดอายุหกสิบปี
ท่านนอนเสียชีวิตคือกลางลำตัวเนี่ยมีแผลถูกล้อรถพ่วง

ส่วนรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อเนี่ยไม่ได้หนีไปไหนนะยืนรอตำรวจ
นายสุภักษรเกรดนอกคนขับรถพ่วงเล่าแบบนี้บอกว่า
เขาก็ขับรถจากแหลมชะบังชนบุรีเนี่ยจะไปเอาปูนนู่นที่แก่งคอยสระบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุนี่แหละฮะ
เห็นแล้วล่ะว่าลุงอยู่บนมอเตอร์ไซค์แล้วก็เหมือนจะรอจังหวะนะครับ
รอจังหวะรถว่างแล้วจะลงถนน
คือเขาก็ไม่ได้เอกใจเพราะว่ารถของเขาก็ขับผ่านคุณลุงไป
คือตัวตัวส่วนหัวมันผ่านไปแล้วใช่ไหม
คุณลุงออกมาตรงกลางไง ไม่กี่อึดใจรู้สึกเหมือนล้อหลังทับอะไร
จอดลงไปดูตกใจครับไม่คิดว่าคุณลุงจะลงถนนมาแบบนี้
ตำรวจเขาว่ารถน่าจะมีปัญหาครับไม่เบรกนะ
ไม่เบรกเสียก็คันเร่งค้างประมาณนี้หรือเปล่า
นะครับนี่คือเหตุการณ์หนึ่งที่ผมถามคุณผู้ชมไว้นะฮะ